เกษตรกรเนี่ยนำข้าวมาวางขายกันตามจุดต่างๆที่ทางภาคเอกชนเปิดเอาไว้ให้
กันค่อนข้างเยอะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะ
อีกหนึ่งช่องทางก็คือการขายผ่านทางออนไลน์ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีเกษตรกรกว่า ยี่สิบ รายแสดงความสนใจ
ในการที่จะเข้าร่วมโครงการขายข้าวผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ
ที่จะเปิดเป็นการจับคู่การค้าธุรกิจระหว่างเกษตรกรกับผู้ค้าทั้งในและต่างประเทศ

เพื่อสนับสนุนเกษตรกรไทยระบายข้าวสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ
โดยเป็นสื่อกลางให้กับเกษตรกรไทยกับผู้ซื้อทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โดยนางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
โครงการนี้จะให้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
เกษตรกรจะมั่นใจได้เลยว่าผู้ซื้อนั้นเป็นผู้ซื้อตัวจริงและมีคุณภาพ
ผ่านการคัดกรองจากกระทรวงพาณิชย์
โดยเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการจะต้องมีกลุ่มเครือข่ายที่มีความพร้อมในการทำการค้า
สามารถบรรจุสินค้าแล้วก็จัดส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อได้
นางมาลีโชคล้ำเลิศอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
โดยจะเริ่มตั้งแต่การให้พื้นที่ในการโฆษณาให้ความรู้และเทคนิคด้านการค้าออนไลน์
ตลอดจนการจับคู่ทางธุรกิจให้กับเกษตรกรชาวนาไทย
กับผู้ซื้อทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั้งระบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์
เพื่อให้เกิดการซื้อขายอย่างครบวงจร
ซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้ความสนใจร่วมโครงการมากกว่า ยี่สิบ รายแล้วค่ะ